แล้วจะเดือดร้อนทำไมอะเวลาเขาเอาคนเขมรลงไปในซีเกมอะ
เดือดร้อนทำไม บอกมาซิ
ทั้งที่ปีนี้บ้านเขาเป็นเจ้าภาพ
เท่าที่รู้มานะ ประเทศไหนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยการแข่งขันปีนั้น
เจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะเอากีฬาหนึ่งอย่างของประเทศ
ไปลง การแข่งขันในปีนั้นด้วย
ปีนี้ประเทศเขา ปีหน้าประเทศเธอหรือประเทศอื่น
ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน เธอก็เอากีฬาชาติของเธอลงไปสิ
และอีกอย่างหนึ่งปีนี้ กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
เธออยากจะมาก็มา ไม่อยากจะมาก็ไม่ต้องมา
เข้าใจเปล่า เออ
มีหลายประเทศที่เขาจะมาแข่งขันกันน่ะ
ไม่มีประเทศเธอประเทศเดียวก็ไม่ตายหรอก
กูผิดว่างั้นเถอะที่กูอยากจะให้โลกรู้จักคนขแมร์
กูผิดว่างั้นเหอะประเทศกูผิดว่างั้น
ทั้งที่มึงอะอยากจะให้ทั่วโลกรู้จักมวยไทยของมึงเนี่ย

แล้วประเทศกูอยากให้คนอื่นรู้จักคนขแมร์ในของประเทศกูบ้าง
กูผิดว่างั้นเหอะประเทศกูผิดว่างั้นเหอะ
ประเทศอังเขาเหมือนกว่าจังกี่สกวงนั่ง
ไอ้ไฟ เออไม่ได้ด่าคนคอมเมนต์นะ
ด่าพวกสารแนเออ
โมยไทยค่ะ ประเทศที่มึงอยู่ขโมยทุกอย่างของประเทศไทยไป ประวัติศาสตร์มีเข้าใจหรือเปล่าที่เขมรมึง ขโมยทุกอย่างของประเทศไทยของพวกกู เนี่ย พวกมึงอะขโมยของพวกกู ไม่มีใครยุ่งหรอกจริงเหรออุ้ย อุ้ย เรียกเก้าอี้ด้วย
ไปหลายอย่างเลยที่ประเทศมึงเอาไปครอบครอง ฮินดู เนี่ยไทยชนะกู อะไรบ้างนับสิ

ขโมยทุกอย่างของประเทศไทยประเทศมึง มวยไทยเป็นของคนไทยเว้ยทาง อะไรอะป้า

ประเทศมึง เอ้าด่าอีก
ไม่มีใครสั่งสอนเลยมารยาท เอาทุกอย่างเป็นของประเทศมึงอะประเทศมึงอะบุก

นี่คนเหรอ นึกว่าต้นมะเขือฟูใต้ซะอีก

แน่จริงก็พูดภาษากัมพูชามาสิ พูดภาษาอังกฤษก็ได้